พูดถึงเรื่องของพระมาดูกรุพระดีกว่า
พบกรุพระพุทธรูปทองคำนับสิบองค์นะฮะอายุกว่าเจ็ดร้อยปีเนี่ย

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกรุพระ

โดยพระอธิการบุญมีสันตมโนอายุ แปดสิบแปด ปี
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดนาบรีศรีบัวบานอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
พร้อมด้วยนายสง่าแสงแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลาปากนะครับ
ได้เข้าตรวจสอบที่เก็บรักษากรุพระเครื่องโบราณภายในวัด
หลังจากที่มีการขุดพบบนที่นาของชาวบ้านเมื่อ เจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ
คือพบนานแล้วแหละแต่ที่ที่พาไปดูเพราะว่ายังไม่มีที่ประดิษฐาน
ก็อยู่แบบนี้ เออแต่เป็นพระโบราณมากนะครับ
ตอนนี้ขาดแคลนงบประมาณและไม่มีหน่วยงานสนับสนุนจึงต้อง
นำไปประดิษฐานไว้ในห้องขนาดเล็ก แล้วก็ต้องมีการเชื่อมเหล็กเป็นลูกกรงล้อมรอบป้องกันการโจรกรรมนะฮะทำให้ประชาชนที่เห็นบอกว่า
เสียดายในคุณค่าจริงพระเก่าขนาดนี้นะครับที่
ถ้ามีที่ประดิษฐานดีนะครับที่เก็บดีนะฮะ

หรือว่ามีทางการเข้าไปตรวจสอบไปดูแลช่วยหน่อย
ใช่นะครับแต่ตอนนี้กรมศิลปากรยืนยันว่า
เป็นพระเครื่องโบราณราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม
ก็ยืนยันแล้วว่าเก่าแก่อายุประมาณเจ็ดร้อยปีมีจำนวนสิบองค์
เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยบุเงิน
ขนาดหน้าตักประมาณสามเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ความสูงสิบสองเซนติเมตรจำนวนเจ็ดองค์นะครับ
แล้วก็เป็นพระพุทธรูปปรางมารวิชัยบุทองคำอีก
จำนวนถึงสามองค์ด้วยกันนะครับ
คาดว่าเป็นของผู้ที่มีความเลื่อมสายสถาน
พระพุทธรูปไปก่อสร้างองค์พระธาตุพนมตามความเชื่อ
แต่ว่าอาจจะเจ็บป่วยหรือล้มตาย
ก็เลยต้องฝังไว้ใต้ดินนะครับ
นายสง่าบอกว่าต้องการรวบรวมกรุพระเครื่องดังกล่า
ประชาชนได้ศึกษาเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน
ให้กราบไหว้บูชานะครับ
แล้วก็วอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนหน่อย
งบประมาณในการสร้างสถานที่เก็บทั้งที่มีความปลอดภัย
แล้วก็ทำให้เกิดเป็นที่เคารพบูชานะครับ
เพราะไม่อยากให้พระท่านเนี่ยอยู่แบบนี้นะครับ อืมนะครับ

หากใครต้องการติดต่อสอบถามร่วมทำบุญจัดสร้างสถานที่เก็บรักษา
สามารถติดต่อได้ที่ผู้ใหญ่บ้านหนองบัวตำบลปาปาก
จังหวัดนครพนมโทรไปเลยนะครับ

สองศูนย์ห้า ศูนย์สองหนึ่งเก้า นะครับ
เป็นสถานที่เก็บรักษาที่ปลอดภัยกว่านี้นะ
ช่วยกันสร้างนะคะรวมทั้งจะเป็นสถานที่ศึกษา
ใช่ครับ อืมครับ สำหรับลูกหลานต่อไปค่ะ